ก็วันนี้มีคดีโหดอะที่กาฬสินธุ์เมื่อคืนนี้ ต้องบอกว่าโหดจริง
ไม่มีใครที่ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนร้ายเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไร
ค่ะคือผู้ตายเป็นถึงพันตำรวจโทนะคะใช่ค่ะ
เป็นสารวัตรปราบปรามด้วยนะคะแต่ว่าสภาพศพเขาเนี่ยคุณผู้ชมถูกมีดอะค่ะ
แทงเข้าไปเนี่ยรวมรวมแล้วยี่สิบสามแผลแทงตามลำตัวแทงเข้าไปที่คอ
เท่านั้นไม่พอที่มันโหดเยี่ยมกว่านั้นก็คือมีการตัดอวัยวะเพศทิ้งด้วย
ใช่คือตัดอวัยวะเพศออกไปทั้งหมดแล้วก็จุดไฟเผาบ้านเขาด้วยนะคะ
คือตั้งใจว่าจะทำลายหลักฐานแต่คนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นพอดีว่าไฟไหม้
ก็เลยไปช่วยดับไฟก็เลยมีร่องรอยหลักฐานหลงเหลืออยู่
จับคนร้ายได้แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะเพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ย
ใครฟังก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอันนี้ต้องแค้นแน่นอน
ถ้าไม่แค้นไม่ทำกันขนาดนี้เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ตำรวจภูทรกรรมลาศัยแล้วก็ทีมแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนพบผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านไม้
แล้วก็มีเหตุไฟไหม้ด้วยนะคะก็ลงพื้นที่ไปดูค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณก่อสร้างบ้านไม้เรือนไทยเก่า ในบ้านพบร่างของพันตำรวจโทจำรัดดลเจือ
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นสารวัตรปราบรามสพร่องคำค่ะ
สภาพศพนะคะสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำเหลือง
หงายจมกองเลือดอยู่หัวเนี่ยแตกแล้วก็มีรอยถูกแทงเข้าที่คอ
มีรอยถูกแทงเข้ารอบลำตัวแทงหน้าท้องไส้คือทะลักออกมาเลย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะอวัยวะเพศถูกตัดหายไปทั้งหมด
นับรวมรวมบาดแผลที่ลำตัวแล้วเนี่ยยี่สิบสามแผลด้วยกันคือ เละเลยค่ะ
ใช่ค่ะภรรยาถึงขั้นที่ว่าโอ้โหมาเห็นศพสามีร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะรับไม่ได้กับสภาพศพของสามีที่ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะอย่างที่คุณเขมสอนเล่าไปว่า
มันมีการเผาเพื่อจะทำลายหลักฐานด้วยรอบบ้านเนี่ยเป็นรอยเผาอยู่หลายจุดเลยค่ะ
ลักษณะเหมือนเอาน้ำมันเนี่ยไปราดตามจุดต่างๆแล้วก็เอาไม้กวาดจุดไฟ
ซึ่งช่วงนั้นอย่างที่บอกว่ามีชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้
แล้วพอมองไปดูเนี่ยโอ้โหมันเห็นเปลวไฟค่ะคุณผู้ชมดูนะอันนี้ภาพก่อนและหลัง
เนี่ยค่ะรถด้านหลังเนี่ยไฟไหม้ล้อแล้วก็ลามทางหลังรถเนี่ย
แต่ว่าชาวบ้านที่เขาได้กลิ่นไหม้แล้วเขาก็หันไปเห็นเปลวไฟก็ช่วยกันเรียกเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะ
แล้วก็ไปช่วยกันดับไฟเอาไว้ได้ทันท่วงที
พอไปตรวจสอบดูที่หน้าบ้านค่ะมีกระป๋องเบียร์อยู่สามกระป๋อง
คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายอะ เหมือนดื่มย้อมใจ สาม กระป๋อง แล้วค่อยเข้าไปก่อเหตุ อืมค่ะก่อนที่จะก่อเหตุนี้
ปกติแล้วพ่อเนี่ยทำงานที่สภ.ร่องคำแล้วก็จะกลับไปพักที่บ้านที่อยู่ในตัวเมืองกาฬสินธุ์
นานถึงจะมานอนที่จุดสร้างบ้านไม้เรือนไทยเก่าแห่งนี้สักทีนึง
ถามลูกว่าพอจะรู้ไหมว่าพ่อไปมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นสารวัตรปราบปรามก็ต้องเป็นสายบู๊หน่อยใช่ไหมคะ
ลูกชายบอกว่า น่าจะมาจากผู้หญิงคิดว่าเป็นเรื่องผู้หญิง
เพราะว่าเคยมีผู้หญิงมาติดพันพ่อแล้วหญิงคนนี้ก็เคยคบหากับพ่อด้วย
แต่สุดท้ายก็เลิกรากันไปเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีสามีอยู่แล้ว
แล้วยังไม่ได้เลิกกันแต่มาหลอกพ่อเขาว่าเลิกกันไปแล้ว
พ่อก็เลยพยายามตีตัวออกหาแล้วไม่ติดต่อกันอีก
ว่าผู้หญิงคนนี้คงพยายามจะติดต่อพ่อจนสามีรู้เรื่อง
ก็เลยโกรธแค้นแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินก็เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง

แล้วก็ต้องตามหาอวัยวะเพศที่หายไปด้วยก็ไม่รู้ว่าถูกเฉือนเอาไปทิ้งเอาไว้ที่ไหน สำหรับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็ยังหาไม่เจอเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องไล่ตามหาตามรอยกันไป
ซึ่งตำรวจพบร่องรอยการต่อสู้ตรงหน้าห้องน้ำ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยคงมาดักรอผู้ตายอยู่ตรงประมาณห้องน้ำนี่แหละ
แล้วก็อาศัยจังหวะเผลอแทงเข้าไปที่คอแล้วก็ไล่ไปตามลำตัว
พอผู้ตายเสียชีวิตแล้วก็ค่อยตัดอวัยวเพศไป
เจ้าหน้าที่บอกว่าพบรอยนิ้วมือแฝงตามผนังนอกห้องน้ำแล้วก็เสาบ้าน
รวมถึงมีรอยรองเท้าเดินกระจัดกระจายอยู่ด้วยนะคะ
โดยหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจชุดสืบสวนสภกรรมลาไสยก็แกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
แกะไปตามเส้นทางหลบหนีนะคะก็เห็นภาษณะที่ใช้
เห็นเลยว่าคนร้ายเอามีดไปทิ้งที่คลองลำเปล่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบสองกิโลเมตร
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่เขตอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
ห่างจากจุดเกิดเหตุร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
สุดท้าย เนี่ยคุณผู้ชมชมหน้าคนร้าย
จับตัวได้เที่ยงตรงอยู่ในป่า
อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละค่ะ
ตำรวจทำงานเร็วมากนะคะครึ่งวันเท่านั้นเอง

คนร้ายคือนายอมรลักษณ์จิตเกาะอายุสี่สิบหกปี
ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอฟังว่า

มันคือเรื่องเดียวกันกับที่ลูกเขาสงสัยหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือนับตั้งแต่เห็นศพเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าคาดเดาได้ไม่ยาก
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายถูกตัดอวัยวะเพศทิ้งไปทั้งหมดเลยนะคะ
คือผู้ตายก็อายุห้าสิบเจ็ดแล้วมีภรรยามีลูก
ส่วนคนก่อเหตุที่จับตัวได้เมื่อช่วงเที่ยงเขาก็มีครอบครัวมาก่อนแล้วก็มีลูกเหมือนกันคือตำรวจบอกว่านอกจากแกะรอยตามกล้องวงจรปิดอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปตำรวจเขาแกะรอยจากโทรศัพท์มือถือ ตำรวจเขาไปรู้มาว่าผู้ตายอะค่ะคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหมอนวดเป็นเหมือนหมอนวดแผนโบราณนี่แค่ะ อืมหละอายุสี่สิบปีแล้วคนที่ก่อเหตุก็เป็นอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้คือ เหมือนกับว่าผู้หญิงวัยอืม
การคุยโทรศัพท์กับผู้ตายใน ลักษณะที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันก็เลยเชื่อมโยงไปถึงคนนี้ซึ่งเป็นอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้ หึงหวงแล้วก็มาก่อเหตุค่ะพอจับตัวได้ตอนเที่ยงนะคะช่วงบ่ายสามโมงก็นำตัวมาสอบปากคำที่สภ.ค่ะ อืม กำมะลาไสยเดี๋ยวลองฟังดูว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขารับสารภาพว่ายังไงบ้าง

ที่เผารถก่อนก็เพราะว่าต้องการที่จะให้ผู้ตายออกมาดู ต้องการให้ออกมาจากบ้าน พอเผาเสร็จก็ไปเผาตามจุดต่างๆรอบบ้านเลยนะคะ คือตั้งใจว่าเนี่ยผู้ตายต้องเห็นว่าไฟไหม้บ้านแล้วก็ต้องออกมาจากบ้านคือคงบุกเข้าไปในบ้านไม่ได้ คือล่อืม คือเผาเรียกว่าอย่างนั้น ค่ะ อืมค่ะอให้ผู้ตายออกมาให้ออกมานอกบ้าน ผู้ตายเขาเดินออกมาทางหลังบ้านค่ะ

เอามีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งที่คลองลำเปล่าห่างจากจุดเกิดเหตุไปสิบสองกิโลเมตรนะคะ
หลบหนีไปทางเขตอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ถูกจับอย่างที่คุณรัชพรเล่าไป
นี่คือคำรับสารภาพของคนก่อเหตุ
เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปค่ะ
พยายามจะคุยกับนายอมรลักษณ์คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ขอสอบถามเลยพี่ตอนตอนนั้นเราเราคิดอะไรอยู่ครับผม ตอนตอนนั้นเราเราเราคิดอะไรอยู่ครับ อะไรนะพี่ ผมก็แบบว่าโมโหไงครับเพราะว่าแกไม่ยอมเลิกกับแฟนผมไง แล้วแกไม่ได้ให้อะไรแฟนผมมีแต่ผมเอาเงินมาให้เมียเมียผมก็มาซื้อ ครับ
ให้แกกิน พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วเนาะโอเคเนาะ ครับผมขอบพระคุณครับ นี่
พอผู้ต้องหาลงจากรถปุ๊บ

นี่คือคำตอบของผู้ต้องหานะคะ

ผู้ตายเป็นชู้กับภรรยาของเขาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ เมื่อช่วงเดือนมกราคมปีนี้ค่ะ
เคยไปคุยกับผู้ตายอันนี้ผู้ต้องหาบอก เคยไปคุยกับผู้ตายว่าอย่ามายุ่งกับเมียเขาได้ไหม
เพราะผู้ตายก็มีลูกมีเมียเหมือนกันเขาอ้างว่าเคยคุยกันแล้วรอบนึง
ห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเมื่อสองสามปีก่อน
ตัวคนก่อเหตุอ้างว่าถูกภรรยาหลอกให้ไปเซ็นใบหย่า ภรรยาอ้างว่าต้องแก้ดวง
เราต้องหย่ากันถ้าหย่ากันเสร็จเนี่ยดวงจะดีขึ้นจะมีเงินหลักล้าน
เขาก็เชื่อ ไปหย่ากับภรรยา แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ
กับภรรยากับลูกอันนี้ผู้ต้องหาบอกนะอยู่ที่ชุมชนสงเปลือยในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
เขาอ้างว่าเขาก็อยู่กับภรรยาตามปกติแค่ไปเซ็นใบหย่าเพราะภรรยาอ้างว่าหย่าเพื่อเสริมดวง
กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองภรรยาไม่ร่วมหลับนอนด้วยก็เลยโมโหทะเลาะกัน
ภรรยาขนของกลับไปอยู่บ้านในอำเภอกรรมลาสัยตัวคนก่อเหตุบอกว่าเขาสงสัยตั้งแต่ตอนนั้น
บอกว่าขอกลับไปอยู่บ้านในอำเภอกรรมลาสายซึ่งบ้านนั้นมันใกล้กับบ้านผู้ตายเลยอะ
สงสัยว่าเอ๊ะตั้งใจไปอยู่ใกล้กับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
เพราะรู้ว่ามาติดพันธรรยาเขาก็เลยทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยออกจากบ้านของภรรยาไปบ้านของผู้ตายแล้วก่อเหตุเลยค่ะ
ก็คือก่อเหตุเลยนะตอนนั้นสงสัยแล้วก็ไปเลย
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย
เขาบอกว่าเขาทำคนเดียวนะคะลงมือก่อเหตุนี้คนเดียว
เป็นชู้กับเมียผมครับ ทราบเรื่องตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
วันที่ สองพฤศจิกาครับ
แต่ก็ไม่ยอมเลิกกันผมก็มาขอร้องแกเออแกฝากมาเจอกับผมอยู่
บ้านแฟนผมก็ยกมือไหว้แก ที่มีลูกมีเมียแล้ว
พี่เลิกยุ่งกับแฟนผมเถอะ แฟนผมในคบกับแกนี่
แกก็ไม่ได้ให้อะไรแฟนผมใช้มีแต่ผมเนี่ยหาเงินวันละสามร้อย
แกได้เงินจากผมห้าหกร้อยแกก็จะมาซื้อกับข้าวไปให้คนกิน
ให้สารวัตรกินแกได้เงินจากผมแกก็ไปให้เขาใช้
เจ้าของโรงแรมที่ผมอยู่ด้วยให้นาฬิกาผมเป็นของขวัญวันเกิด
ผมก็แฟนผมขอ ก็ให้สารวัตรคนนี้ใส่ หมอนผมซื้อมาเนี่ย
ให้แกแกก็มาหนุนกับเขาคนละลูกผมซื้อมาน้ำพักน้ำแรง
ผมทำงานเหงื่อออก แต่ผมก็รักแฟนผมแต่ผมก็บอกว่าสารวัตรอยู่เถอะ
สารวัตรเอาเมียผมไปเป็นเมียน้อยก็ไม่ดูแลเลยผมว่านะ
ผมก็เลยห้ามไอ้นี้ไม่ได้ผมก็เลยมาหาไอ้นี้เลย
ผมก็ตัดสินใจเลยครับ แล้วทำไมถึงทั้งทั้งตัดอวัยวะเพศแล้วก็
นี่แหละครับผมมันนอนกับเมียผม ผมเลยตัดมันทิ้งเฉยๆเนี่ยมึงเจ้าชู้นักมัน
นี่เป็นคำสารภาพของผู้ต้องหานะคะคุณผู้ชมรอครู่เดียว
เราไปคุยกับทุกคนเลยนะคะที่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ไปคุยกับภรรยาของผู้ตายไปคุยกับภรรยาของคนก่อเหตุด้วยนะคะ
แต่หลังจากสอบปากคำเสร็จนะคะตำรวจก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
ที่บ้านน้อยพัฒนาอำเภอกรรมลาสาย คนไปสังเกตการณ์กันเยอะมากนะคะ
ไปรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันเยอะเจ้าหน้าที่ต้องคุ้มกันอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
นี่จุดแรกก็คือที่บ้านของผู้ตายบ้านไม้ทรงไทยยกสูง
นั่งดื่มเบียร์รอผู้ตายแล้วก็จุดไฟเผาเรียกให้ผู้ตายออกมา
นี่ดูสภาพรถนะคะหลังจากถูกเผาแล้ว
แล้วก็ใช้ครกทุบหัว เอามีดแทงที่ตัว
ผู้ตายก็ล้มนะคะแทงไปนับครั้งไม่ถ้วน
จนเขาเสียชีวิตแล้วก็เฉือนอวัยวะเพศจนขาด
เดินออกจากบ้านไปเอาอวัยวะเพศของผู้ตายไปทิ้งข้างรถยนต์ของผู้ตาย
นี่ค่ะก็ไล่ไปชี้ไปตามจุดเรื่อยนะคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าตัวเมืองกาลสินจอดรถทิ้งมีดลำน้ำเปล่า
ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ขี่รถกลับบ้าน
ไปสั่งเสียลูกก่อนนะคะ ขี่รถกลับบ้านไปสั่งเสียลูก อืม
อันนี้จุดที่บอกว่าไปทิ้งมีดนี่ค่ะ หลังจากนั้นก็หนีไป
นครราชศรีมา เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปงมหานะคะ
มีดเป็นอาวุธของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
เป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดี
บอกว่าทิ้งตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็งมไปหาหาตรงนี้
เจออยู่ในความลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะคะคราบเลือดยังติดอยู่เลยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะอยู่ในน้ำนานอะแต่เลือดยังติดอยู่นะ เป็นหลักฐานสำคัญนะคะก็นำไปตรวจสอบนะคะแต่มีดยังไม่เจอค่ะเจอแค่กางเกงยีนค่ะ ค่ะ
ในการประกอบสำนวนคดีแต่ว่ามีอุปสรรคเพราะว่าตรงนี้น้ำลึกกิ่งไม้มีหน่ำเยอะก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ความพยายามในการค้นหามีดของกรางพลศศมนึกมิฆวร์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจกลสินย์บอกว่าพอจุดเรียบร้อยสอบปากคำผู้ต้องหารีบร้อยเดี๋ยวจะต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ
ตนามูลเหตุในครั้งนี้ก็คือเรื่องชู้สาวค่ะตำรวจบอกเลยว่าแบบนี้ก็จะต้องเรียก ภรรยาของผู้ต้องหาภรรยาของนายอมรลักษณ์คนนี้
มาสอบปากคำด้วยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือไม่ฟังความจากฝ่ายผู้ต้องหาแต่เพียงฝ่ายเดียว

แล้วก็ย้ายไปทำงานสืบสวนที่กองสืบภูธรจังหวัดมหาสารคามนะคะ

คือเป็นธุรกิจซื้อขายบ้านไม้เก่า
แล้วก็จำหน่ายบ้านน็อกดาวน์รวมถึงเพาะเห็ดขาย
เราไปพูดคุยกับภรรยาของพันตำรวจโทจำรัฐนะคะ
นางภูนศรีดนเจืออายุห้าสิบเจ็ดปี

พอรู้ข่าวนี่นะตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย ค่ะ
จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นสามีของเธอ
แล้วยิ่งพอมาดูสภาพศพแล้วเนี่ยเหมือนที่คุณเขมมาสอนบอก
บอกว่าพฤติกรรมคนร้ายมันโหดเยี่ยมเกินไป
ถ้าเจ้าหน้าที่จับตัวได้ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ขอให้ได้รับโทษประหารเลย
ที่ผ่านมาสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะกับใครมาก่อน
ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่กรรมลาศัย
เพิ่งย้ายมาเป็นสารวัตรปราบปรามที่สภ.ร่องคำสองเดือนเท่านั้นเอง ที่สำคัญ
ก่อนเกิดเหตุอะค่ะเพิ่งกินข้าวด้วยกันอืม
จะนั่งกินข้าวด้วยกันกินข้าวกันเสร็จสามีก็ไปที่บ้านเรือนไทย
ซึ่งก็คือจุดเกิดเหตุที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่เขาเช่าเอาไว้รับซื้อไม้บ้านเก่าขายนะคะ
แล้วสักพักเดียวค่ะลูกชายโทรมาบอกแม่พ่อถูกคนฆ่าตายแล้ว
เธอบอกว่าเธอไม่รู้รายละเอียดนะจากเรื่องที่
พูดกันมาว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงที่มาติดพันกับสามีเธอแล้วก็เลยเป็นความแค้นที่อดีตสามีเนี่ยมาเอาคืน
เธอบอกเรื่องนี้เธอไม่รู้รายละเอียดมาก่อนก็ขอปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แล้วกัน ตกใจแล้วค่ะว่ามันเป็นไปบ่ได้จังซี่แหมค่ะแต่ว่าก็มาเห็นแล้ว ว่ามันโหดร้าย
คนนี้เป็นบุคคลสำคัญเลยเพราะคือคนที่ได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็
เห็นเปลวไฟเป็นคนแรก แล้วก็เป็นคนพบศพคนแรกด้วยนะคะคือบ้าน
เนี่ยอยู่ใกล้กันกับบ้านผู้ตายห่างกันแค่สามสิบเมตรเขาบอกประมาณสามทุ่ม
กำลังนอนดูทีวีอยู่เลยสักพักได้กลิ่นเหม็นไหม้เหมือนไฟมันไหม้อะค่ะ
ลงจากบ้านมาดูว่าเอ๊ะกลิ่นมาจากไหนมองไปโอ้โห
เปลวไฟลุกไหม้อยู่ที่โรงจอดรถข้างบ้านน็อกดาวน์ของผู้ตายก็วิ่งไปดู
ไฟเนี่ยกำลังไหม้ล้อหลังด้านขวารถฟอร์จูเนอร์สีขาวอยู่เลยค่ะ
เขาก็เลยร้องตะโกนบอกเพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกเดียวกันเนี่ยไฟไหม้ไฟไหม้
ดับไฟกันหน่อยแล้วก็ให้รีบโทรแจ้งตำรวจ
ประกอบกับเมื่อคืนหมู่บ้านมีงานบุญพอดีเลยค่ะตำรวจเขาก็มารักษาความปลอดภัยด้วย
ตำรวจก็เลยมาเร็ว ซึ่งไฟเนี่ยมันไหม้จากรถยนต์ก่อน
แล้วก็ลามไปไหม้โรงรถแล้วค่อยลามไปไหม้ที่ตัวบ้าน
พอดับไฟคุมไฟอะไรกันได้แล้วเสร็จเนี่ยนึกขึ้นได้เอ้า
แล้วพันตำรวจโทจรัสล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็เลยตะโกนเรียกหาค่ะแล้วก็พยายามเดินหา
สุดท้ายก็เจอนอนกลายเป็นศพจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
เต็มไปด้วยบาดแผลถูกแทงเต็มไปหมดเลย
หาตำรวจให้แน่ตำรวจให้แน่ไฟไหม้ว่าซั่นเด็กน้อยก็บ่กล้า
เขามาที่แรก ไป คือตอนนั้นพ่อ
ขับรถไปตำรวจ เราก็เลยเลี้ยวรถกลับขึ้นมาตำรวจเราเรามารักษาการอยู่นี่ ตำรวจ งานบวช ตำรวจได้แล่นเข้าไปกันคนไหนนอนอยู่นี่ว่าซั่นเรานอนอยู่นี่ว่าซั่น งาน บวช
ผู้บ่เหลียวเห็นโอ้ยเลือดแดงใจวายอยู่โตแล้วนะเพิ่นแก้สิเสียแม่นบ่ล่ะนอนหงายจังซี่ เก่งเก่งขาสั่น ใส่กางเกงขาสั้น สภาพศพเป็นเลยตายคาที่บ่ เพราะว่ามันสิแล้วอยู่ตำรวจ
เพราะว่าภรรยาของเขาไปเป็นเมียน้อยของสารวัตรจำรัฐผู้ต้องหาใช้คำนี้
แล้วตัวเองก็รับไม่ได้ก็เลยต้องมาก่อเหตุ
แต่ภรรยาของสารวัตรจำรัฐเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ว่าสามีตัวเองไปมีเรื่องชู้สาวหรือไปมีผู้หญิงคนอื่นอืม
ตัวผู้ตายก็ไม่มีโอกาสมาพูดอะไรแล้ว
ดังนั้นคนสำคัญคนนี้เราต้องไปคุยด้วย

ก็คือภรรยาของผู้ต้องหาภรรยาของคนก่อเหตุนะคะ
ต้องไปคุยกับเธอว่าตกลงแล้วมันมีเรื่องชู้สาวจริงไหม
เธอไปแอบคบหากับสารวัตรจำรัฐผู้ตายจริงไหม
มันเป็นเรื่องของความหึงหวงจนนำมาซึ่งเหตุอันโหดเยี่ยมนี้จริงหรือเปล่า
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินไปที่บ้านข้าวหลามอำเภอกรรมลาสายจังหวัดกาลสิน
ไปตามหาภรรยาของผู้ต้องหาค่ะ
เรารู้มาว่าชื่อนางไก่นะคะอายุสี่สิบห้าปี
เราไปเจอญาติค่ะ ไปเจอญาติของนางไก่
เขาก็เลยเล่าให้ฟัง ญาติของนางไก่เล่าให้คุณภูริพัฒน์นัก
ข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ นางไก่ กับผู้ต้องหา ก่อนหน้านี้
เขาก็คบหากันมีลูกด้วยกันสองคน แต่เลิกกันไปหลายปีแล้ว
หลังจากนั้นค่ะ ตัวนางไก่วัยสี่สิบห้าปี มาอยู่กินกับ สารวัตรจำรัด ซึ่ง
มีการแวะเวียนหากัน ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ ตัวผู้ต้องหา ก็จะ
ชอบมาหานางไก่ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วเพราะว่าจะต้องมา
ดูลูกด้วย จำได้ไม่ชัดว่าวันไหนที่เห็นทั้งคู่มาเจอกัน
แต่พอทั้งคู่มาเจอกันทีไรหมายถึงนางไก่กับอดีตสามีที่
เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะมาเจอกันทีไรทะเลาะกันตลอด ตัวผู้
ต้องหาบอกกับนางไก่ว่ายังรักอยู่นะถึงจะเลิกกันไปแล้ว
หวงอยู่นะเป็นห่วงด้วยไม่อยากจะให้ไปคบหากับสารวัตร
จำรัฐไม่อยากจะให้ไปเป็นเมียน้อยเขา แต่ญาติของฝ่ายหญิง
บอกว่าก็ไม่คิดไงว่าความหวงความเป็นห่วงจะถึงขั้นลง
มือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้

คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราไปเจอญาติของนางไก่ก็ไปต่อไปตาม

เพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าตำรวจก็เรียกนางไก่ไปสอบปากคำนะคะ
สอบปากคำเสร็จแล้วค่ะปล่อยตัวกลับบ้านไปแล้วค่ะ เราไปถึงบ้าน
หลังนี้ ประตูหน้าต่างบ้านปิดมิดชิดนะคะเราได้ข้อมูลมาจากญาติ
นางไก่นี่แหละว่าบ้านหลังเนี้ยนางไก่อยู่ตะโกนเรียกตอนแรก
นางไก่เปิดประตูแง้มออกมาพอเห็นหน้านักข่าวของเราปิดประตู
เลยบอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเขา
ก็จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลก็ได้แต่ทีมข่าวของเรา ไม่
ลดละความพยายามยกมือไหว้เลยนี่ยกมือไหว้เลยขอคุยด้วยหน่อย
เถอะอยากจะได้ข้อมูลจริงจริงนี่ค่ะสุดท้ายเธอยอมให้ข้อมูล
กับนักข่าวของเรานะคะเธอบอกแบบนี้ค่ะเธอบอกว่าเสียใจ
มาก ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนเกิดเหตุเมื่อวาน
แทงเธอค่ะตอนนั้นเธอนอนอยู่กับลูกในบ้านค่ะแล้วก็บอก
เธอเลยนะบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายไม่อยากให้ไปเป็นเมีย
ไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชายข้างบ้านแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้

ก็พอดีก็วันก่อนเขาก็มารอบหนึ่งแล้วไง
วันก่อนเขาก็มาแล้วพี่ก็วิ่งออกไปหาพี่ชายเหมือนกัน
อืมอืม แล้วพี่ชายก็บอกว่าอย่ามารบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็รู้นะคะเพราะว่าพี่กับสารวัตรก็อยู่กินกัน
เป็นสามีภรรยากันเกือบสองปีอะปีเกือบสองปีแล้วพอพอหย่าทะเบียน อ่าวันที่หก กุมภา
หกหนึ่งพี่ก็ไม่รู้จักกับสารวัตรเดือนกรกฎาวันที่สามสิบเอ็ด
ก็ไม่ได้มาละลานกันนะคะเพียงแต่ว่าก็มาเจอกันครั้งหนึ่ง
พูดกันปกติอืมแล้วก็คุยกันปกติเพียงแต่ว่าก็
เขาไม่อยากให้พี่เป็นเมียน้อยสารวัตรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนี่ค่ะ
นางไก่เธอก็เลยยอมรับว่าหนึ่งเธอก็อยู่กินกับสารวัตรจำรัฐผู้ตายจริง
ค่ะอยู่กินฉันสามีภรรยามาสามสี่ปีแล้วอืมสองเธอเลิกกับนายอมรลักษณ์หรือในแจ๊คผู้ต้องหา
นานแล้ว สามสี่ปีแล้ว แต่ผู้ต้องหาก็ยังวนเวียนมาหาเธอแล้วก็บอกกับเธอตลอดว่า ค่ะ
ไม่อยากจะให้ไปคบกับสารวัตรจำรัฐไม่อยากจะให้ไปเป็นเมียน้อย นี่ค่ะ แต่เธอบอกว่า อืม
ตัวในแจ๊คเนี่ยค่ะเลิกรากันไปตั้งนานแล้ว ยังตามราวีตลอดเลยนะคะ
ครั้งนี้คือครั้งที่หนักที่สุด ไม่คิดว่าจะกล้าทำได้ถึงขนาดนี้
ในส่วนของสารวัตรจำรัฐ ก็รู้สึกเสียใจมาก
ไม่มีคำบรรยายอะไรที่สารวัตรจำรัฐจะต้องมาถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ด้วยน้ำมือของอดีตสามีเธอ
กับตัวสารวัตรนี่เรา ก็เสียใจ มาก
และสุดท้ายนะคะนางไก่ก็บอกกับคุณภูริพัฒน์
นักข่าวของเราว่าสารวัตรจำรัฐ ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ดูแลเธอ มาตลอด เธอรู้สึกผิด รู้สึกโทษตัวเอง
ที่ทำให้สารวัตรจำรัฐต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
ถ้าเป็นไปได้ชาติหน้าอยากจะได้กลับมาดูแลกันอีกครั้ง

ทีนี้เนี่ยการที่ฟังนางไก่บอกว่า
ก็คบหาฉันสามีภรรยาอยู่กินกันมาหลายปีแล้ว สามสี่ปีแล้ว
เราก็คิดจริงนะว่าเอ๊ะแล้วครอบครัวของฝั่งสารวัตรจำรัฐเนี่ย
ไม่รู้เลยจริงเหรอภรรยาเขารู้ไหม
เพราะตอนแรกภรรยาบอกว่าขอไม่พูดถึงนะเรื่องชู้สาวเรื่องผู้หญิงคนอื่น
ไม่รู้มาก่อนว่าจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนแต่ในที่สุดที่งานศพเธอก็เปิดใจนะ
อืมเธอก็ยอมเล่านะคะศพของสารวัตรจำรัฐเนี่ย
ครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านในหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
มีกำหนดชาปนกิจก็คือหกกุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งวันที่แปดเนี่ยจะมีพิธีอุปสมบทลูกชายด้วยนะคะ
เราไปคุยกับภรรยาของสหรัฐจำรัฐอีกครั้งหนึ่งนางภูนศรี
สุดท้ายเธอเปิดใจให้เราฟังนะคะบอกว่า ถามจริงว่ารู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับนางไก่ไหม
บอกว่าก็รู้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่นางไก่เนี่ยมาบอกกับสามีว่าเป็นแม่ม่ายลูกติด
ไม่มีสามี ตัวสามีของเธอก็คือสารวัตรจำรัดเองก็เชื่อ
จนกระทั่งสารวัตรจำรัฐไปเยี่ยมนางไก่ที่โรงพยาบาลแล้วไปเจอกับนายแจ๊คสามีของนางไก่
ถึงได้รู้ว่าอ้าวถูกหลอกนี่นาเลยไม่รู้เลยว่าคราวเนี้ย
นางไก่ไปเป็นเมียน้อยหรือสารวัตรไปเป็นผัวน้อยกันแน่อ๋อเออ
สารวัตรจำรัฐก็เลยตัดสินใจไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วก็ตีตัวออกห่าง
แต่นางไก่ก็ยังพยายามตามตื้อให้คนมาส่งที่บ้านของสารวัตรจำรัฐ
แล้วไม่ยอมกลับ ผู้ชายก็ใจอ่อนเธอบอกว่าสามีเธอเองก็ใจอ่อน
จนกระทั่งมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นสามีเธอถูกฆ่าตายเพราะเรื่องหึงหวง
เธอบอกว่าเธอโกรธนางไก่มากที่เข้ามามีความสัมพันธ์กับสามีเธอ
และที่สำคัญนางไก่เองก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
แถมสามีก็รักนางไก่มากด้วย แล้วมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ฝ่ายคนก่อเหตุซึ่งก็คือนายแจ๊คเธอบอกเธอก็โกรธแค้นเหมือนกัน
เป็นผู้ชายอกสามศอกทำไมไม่รู้จักอดกลั้นอดทน
ดูเธอเป็นตัวอย่างสิเธอยังอดทนได้เลย
นางไก่มันมีความสัมพันธ์กับสามีเธอเธอไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะบานปลายมาร้ายแรงขนาดนี้
เมื่อวานเธอเล่าให้ฟังนะคะว่าเธอกินข้าวกับสารวัตรเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
ก่อนที่จะเกิดเหตุเธอบอกว่านางไก่พยายามโทรมาถามให้สารวัตรกลับบ้าน
แล้วสุดท้ายสารวัตรก็ถูกฆ่าตาย
แล้วก็จะให้ ย้ายทำย้ายอะไรก็ได้เขามาพูด แบบนี้
แล้วสารวัตรก็เชื่อเชื่อเขา

เรื่องมันก็เลยนั่นขึ้นมาแล้วสารวัตรก็พยายามตีตัวออกห่างไง
ไม่ไม่ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวตรงนี้แล้ว แบบว่าคำพูดของมันหวานไง
พูดหวานพูดเอาใจเอาใจเก่ง ตัวเองเป็นผู้ชายอกสามศอกอะ
เออมันเป็นกับแบบว่ามันก็อารมณ์ชั่ววูบแล้วก็อะไรล่ะ
มันไม่มีคนไม่มีมีศีลธรรมอยู่ในใจมันไม่มันปรุงไม่ได้
มันอะไรมันมันอาฆาตมาดร้ายจนจนมองอะไรนี่เป็นศัตรูไปหมด
กูจะฆ่ามึงกูจะทำมึงเจ็บทรมานอย่างเงี้ยค่ะแต่เราน่ะ
ขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังกั้นได้เราเห็นตำตาอะไรแล้วก็เออ
โกงแบบว่ามันถ้าเป็นของเราก็กลับมา พูดอย่างนี้ ไม่ตอนตอนนี้โกรธ
ตอนนี้โกรธค่ะ โกรธเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่รู้จักพอ
มันไม่รู้จักพอ มีผัวอยู่แล้วผัวก็ขนาดผัวรักอยู่ขนาดนั้นนะ
ถ้าเกิดถึงขนาดนั้นผัวเขายังรักเขาอยู่
แทนที่จะมันดีใจที่ผัวมันรักนะมันยังนั่นมาหาสารวัตรที่เลยมีเรื่องมีราวอีก
อืม อืมสรุปก็คือเป็นเรื่องปัญหาชู้สาวความสัมพันธ์ที่ซ้อนไปซ้อนมา
ความสัมพันธ์ที่ซื่อตรงนำมาซึ่งปัญหาแบบนี้แล้วก็จบด้วย
คดีฆาตกรรมอันโหดเยี่ยมคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ
ว่าอยากจะเห็นหน้านางไก่อดีตภรรยาของผู้ต้องหาเราให้ดูหน้าเต็มไม่ได้นะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ภาพที่ฆ่าตาดำมาแหละค่ะ
นั่นก็คือนางไก่นะคะเขาก็ให้ข้อมูลกับเราแค่เสียงเท่านั้น
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกเหมือนกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีแค่คนสองคนอะ
ถูกต้องแล้วถ้ามันไม่จบมันไม่ขาดกันสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องเศร้าทุกที